ของเพื่อนบ้านแต่ว่าเป็นเพื่อนบ้านที่สติไม่ดี
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อนบ้านสติไม่ดีเนี่ย
คลุ้มคลั่งใช้มีดอิโต้ไล่ฟันแขนของเพื่อนบ้านอีกคน
จนแขนเกือบขาดเลยจากนั้นก็วิ่งหลบหนีไปนะครับ
ด้านของภรรยาของคนเจ็บก็บอกว่าเพื่อนบ้านที่สติไม่ดีคนนี้
เคยก่อเหตุในลักษณะนี้แล้วหลายครั้งคือวิ่งไล่ทำร้ายเพื่อนบ้านคนอื่น
ตอนนี้ตำรวจเร่งติดตามตัวแล้วนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองมหาสารคามเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในพื้นที่บ้านโนนเพก
หมู่สิบสี่ตำบลแวงน่างเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
พบว่านายประเทืองแก้วแสงสายอายุ หกสิบแปด ปี ได้รับบาดเจ็บที่ต้นแขนขวา
มีบาดแผลถูกของมีคมฟันลึกแล้วก็เป็นแนวยาว
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายชรันเอกสิริอายุ สามสิบสี่ ปี
หลบหนีไปหลังก่อเหตุนะครับ
ด้านของนายประเทืองผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขากำลังกินข้าวเย็นอยู่
ร่วมกับครอบครัวอยู่ในบ้านนี่แหละครับ
แต่จู่นายชะรันเพื่อนบ้านที่เป็นคนสติไม่ดี
ก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็ใช้มีดอิโต้ฟันที่แขนเขาทันที
จากนั้นภรรยาของเขาตะโกนร้องเรียกให้คนมาช่วย
ล่าสุดนายประเทืองก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม
รักษาอาการบาดเจ็บที่ต้นแขนแล้วนะครับ
ขณะที่ภรรยาของนายประเทืองบอกว่าหลังก่อเหตุ
นายชะรันเพื่อนบ้านที่สติไม่ดีก็วิ่งหนีกลับไปที่บ้านพัก
ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากบ้านของเธอเพียง๑๐๐เมตร
คาดว่าคงกลัวความผิดแล้วครับจึงหลบหนีไป
ภรรยาบอกอีกนะครับว่านายชะรันเคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
ชาวบ้านระแวกนี้เมื่อต้องออกไปทำไร่ทำนา
ก็ต้องพกอาวุธอย่างมีดเอาไว้ป้องกันตัว
เผื่อว่านายชะรันจะเข้ามาทำร้ายนะครับ
คือทุกคนก็หวาดระแวงกลัวกันไปหมดแล้วนะครับ
เรื่องต้นตำรวจและชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คน
ได้พากันออกค้นหานายชะรันในบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบตัวนะครับ
ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ตำรวจจะเร่งติดตามตัวนายชะรัน
มาสอบสวนจับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ

กลัวว่าจะไปทำร้ายร่างกายของผู้อื่นอีกนะครับ